ตลอดตลาด
พาคุณผู้ชมไปเช็คราคาปลาที่ตลาดของเรากันหน่อยดีกว่า
ดูสิว่าราคาปลาที่นี่วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ปลานินค่ะวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ปลาทูนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อเข่งนะคะ
ปลาสลิดนี่ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ปลาช่อนอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เช็คราคาปลาแล้วก็ไปเช็คราคาเนื้อสัตว์กันต่อเลยจ้า
หมูเนื้อแดงวันนี้ค่ะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่นะคะ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็อยู่ที่ห้าบาทต่อฟอง
จ้ะ เช็คราคาสินค้ากัน